แสของหนังเนี่ยปังไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชม
วันเท่านั้นทะลุร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ปังปังปังกะละมังสักผ้า
ใช่ใช่ เสียงเหมือนเป๊ะเลย ใช่ไหม
เห็นไหมแล้วจะบอกว่ามันหลอนอยู่ในหัว
ปุ้ยเอาออกจากหัวไม่ได้ทำไงดี
คิดว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะคุณผู้ชม
เราโดนสะกดจิตด้วยกันไปค่ะ

พี่ต้นต้องจัดนะ ต้องจัดแบบนี้

ผมต้องเป็นบายโพล่าทันทีที่ร้องเพลงนี้

แล้วดูสิเห็นไหมแต่ละคนตั้ง
ปังคือปั้งเนี่ยแสดงอารมณ์ถึงความโหด

เป็นมุ้งมิ้งซะงั้นปั้งปั้งกะละมั่งสักผ้า
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วจะบอกว่าตอนนี้พี่เล่นติ๊กต๊อกเปล่า
เล่นเล่นเล่นใน ติ๊กต๊อกเขาฮิตกันมาก
อยากให้พี่เบิร์ตลองทำสักช็อตได้ไหม
โอ้โห นะฮะ เดี๋ยว โทรศัพท์จะดังอย่าเลย นะคะ ได้ไหม อะ
ปังปังเอาสายโหดไง โอ้ไม่ไหว
ผู้กำกับหนังโฟเคเขาก็อินกับเพลงนี้เหมือนกันนะฮะสะบัดนิดกรุบกริบ
ใช่ไหมไม่ใช่ เหรอ ใช่ป่ะเนี่ยแล้วดูสิโอ๊ย น่ารักอะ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

คนนี้งานดีมากนะทั้งสองเวอร์ชันเลย
เวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชันแบบเนี่ย
นี่ผมอยากให้พี่ต้นทำเวอร์ชันนี้ เออ

ข้างในแบบเป็นแบบปุ๊บปั๊บปุ้งปริ้ง

เดี๋ยวลูกมันไม่เรียกพ่อดิ